พบซากโลมาลอยตายในแม่น้ำบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทรา

ทางด้านเจ้าหน้าที่ประมงนั้นก็กำลังนำซากโลมาไปตรวจสอบสาเหตุการตายค่ะ
โลมาเพศเมียน้ำหนัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลกรัม ความยาว หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ลอยตายอยู่กลางแม่น้ำบางประกงบริเวณท่าเทียบเรือหมู่หนึ่งตำบลข้าม
อำเภอบังปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เทศบาลตะมนต์ท่าข้ามตรวจสอบพบเป็นโลมาอิรวดี
ไม่มีบาดแผลตามลำตัวคาดว่าตายมาประมาณห้าวัน
จึงให้ชาวบ้านใช้เชือกผูกซากลากเข้าฝั่ง
จากนั้นประสานนายสุรชัยพัศดาพนักงานประมง
ปฏิบัติงานศูนย์วิจัยและพัฒนาทางทะเลและชายฝั่งทะเลอ่าวไทยตอนบน
มารับซากโลมาไปผ่าพิสูจน์สาเหตุการตาย

นับเป็นโลมาตัวแรกในรอบปีที่ลอยตายในแม่น้ำบางประกง
คาดว่าโลมาน่าจะตายบริเวณปากอ่าวแม่น้ำบางปะกง
ก่อนที่ลมจะพัดเข้ามายังแม่น้ำบางปะกง
จนมีชาวบ้านขับเรือมาพบแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ตรวจสอบค่ะ